มาว่ากันด้วยเรื่องของความเชื่อความศรัทธาของผู้คนกันหน่อยกันแล้วกัน

เราก็เคารพในการตัดสินใจของท่านแต่ละคนนะนะ
แต่เราไปตรวจสอบแล้วก็ไปสอบถามความจริงไปหาข้อเท็จจริงให้ว่าเออเรื่องไหนมันเป็นยังไง

อย่างเรื่องหนึ่งที่วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะในช่วงเวลานี้ก็คือเรื่องของผงพุทธคุณรุ่นดูดทรัพย์นะฮะ
ของวัดหลวงพ่อปากแดงที่นครนายก คนที่เห็นภาพที่มีการแชร์เรื่องราวกันว่าเออให้บูชาให้จำหน่ายจะซื้อจะขายอะไรก็แล้วแต่เนี่ย

ใช่ตอนแรกแชร์กันว่านึกว่าผงชูรสขายซองละยี่สิบบาท
ใช่ใส่ตะกรุดก็มีเป็นซองก็มี
นักวิชาการเราก็ให้ไปตรวจสอบให้
นะท่านบอกว่าลองเข้าห้องแล็บแล้วลองตรวจสอบแล้ว
ตามที่เขามีการแชร์กันบอกว่าโอ้โหคนไทยมาถึงจุดที่บูชาผงชุรสกันแล้วหรือ
ประเทศไทยเรามาถึงจุดที่ต้องเช่าบูชากราบไหว้ผงชูรสเพื่อเรียกทรัพย์ เจริญละเมืองไทยเนี่ยแหละฮะ
แล้วก็บอกว่าเป็นของวัดหลวงพ่อปากแดงที่นครนายกปลุกเสกจากวัดหลวงพ่อปากแดงเจ็ดวันเจ็ดคืน
หากใครนำไปบูชาจะมีเงินทองไม่ขาดมือมีโชคมีลาบ คนวิพากษ์วิจารณ์กันมากมายนะฮะ
บางคนก็บอกผงชุรสบางคนบอกการบูหรือเปล่าบางคนบอกมันน่าจะลูกเหม็น
และวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ บอกว่าตรวจสอบแล้วนะครับ
เพราะว่าได้มาแล้วก็ลองไปตรวจสอบว่ามันเป็นผงอะไรกันแน่

ตกลงเป็นสารที่เป็นสารประกอบลูกเหม็น
สารที่ประกอบเป็นลูกเหม็นนะครับ

นิยมเอาไปใส่ในพระเครื่อง

พอไปรวมอยู่ในผงพระเครื่องที่เขา
หล่อกันหรือว่าอัดกันทำกันขึ้นมาเนี่ย
มันจะส่องแบบระยิบระยับ
เวลาโดนไฟโดนแสงจะเป็นประกาย

เพราะว่าเขาบอกกันว่า
เป็นผงชูรสตรวจสอบแล้วบอกโอ้โหนี่มันลูกเหม็นนี่

นายสุบินทองมากประชาสมพันธ์วัดนะครับ
ชี้แจงว่าผงพระพุทธคุณดังกล่าว
เป็นผงที่ใช้ผสมวัตถุมงคลที่เรียกว่าผงยารา
มีจำหน่ายทั่วไปตามร้านสังขพันธ์
ซึ่งวัดได้สั่งซื้อมาประกอบการปลุกเสกตามพิธีทางศาสนา
หลังจากนั้นก็นำมาแจกจ่ายให้กับประชาชนที่มาทำบุญ

ส่วนใหญ่บุคคลที่มากราบไหว้บูชามาทำบุญที่วัด
จะรู้ถึงกิติศัพท์ความน่าเลื่อมใสของผงพุทธคุณนี้
เนื่องจากทุกคนเคยได้ผงพุทธคุณกลับไปบูชา
แล้วประสบผลสำเร็จเรื่องเงินทอง
เชื่อว่าเงินทองไหลมาเทมามาเข้ากระเป๋าอยู่ตลอด
ส่วนหนึ่งก็คือเป็นกุศโลบายต้องการให้คนมา
ต้องการให้คนตั้งใจทำมาหากิน
มันเป็นเพียงอนุภาคเล็กนะครับที่ใช้
ใช้ในส่วนประกอบของพระผงเพื่อที่ให้เกิดความมันวาว
แล้วก็ไม่ให้เกิดเขาเรียกว่าเชื้อราเกิดในองค์พระนะครับ
ไม่ได้มีส่วนประกอบของลูกเหม็นอะไรทั้งสิ้นใช่ไหมคะ

ก็อย่างที่ทางวิทยาศาสตร์ออกมาทางวิทยาศาสตร์นะครับ
มีแต่ทีนี้คือในวงการพระเนี่ยเขาจะรู้จักกันอยู่แล้วครับ
ว่านี่คือผงยาลาใส่กระเป๋าตังค์ถ้าไม่ทำงาน
ถามว่าตังค์มีไหมไม่มีครับผม
ใส่ไปแล้วเขามีความฮึกเหิมนะครับ

หรือว่ามีผงพุทธคุณอยู่ในกระเป๋าหรือว่ามีผงยาลาอยู่ในกระเป๋า
เขามีแรงบันดาลใจที่จะสู้ที่จะทำงาน
นั่นแหละครับคือเหตุผลที่ทำให้เขามีเงินนะครับอยู่ในกระเป๋า
เขาเลยเรียกว่าผงดูดทรัพย์หรือว่าเรียกทรัพย์
ถ้าพูดเปรียบเสมือนก็คือกุศโลบายนะครับ
กุศโลบายให้ให้ญาติโยมนั้นมีแรงที่จะสู้ว่านี้นะ
เป็นวัตถุมงคลเป็นสิ่งที่ยึดเหนียวจิตใจว่า
ทำมาค้าขายดีเขามีไป
ซึ่งซองยี่สิบบาทถามว่าแพงไหมมันก็ไม่แพง
ทางนายสุบินประชาสัมพันธ์ของวัดก็บอกว่าเหมือน

ทำให้คนแบบโอ้มีอันนี้แล้วก็ฮึกเหิมทำงานมากขึ้น

ใส่กระเป๋าเฉยก็ไม่มีเงินไม่ได้ดูดทรัพย์อะไรนะ

แต่ทีนี้เขาก็เปรียบเทียบให้เราดูคุณภาคภูมิคุณผู้ชมค่ะว่า

ผงพุทธคุณกับลูกเหม็นเนี่ย
ตัวผงตัวเกล็ดเนี่ยเหมือนหรือต่างกันยังไง

ผงพุทธคุณฝั่งซ้ายนะคะนี่
ลูกเหม็นจะอยู่ฝั่งขวานี่ครับ

เขาก็เทียบให้ดูว่าคือกลิ่นต่าง
เหม็นกลิ่นจะแรงกว่าที่ผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่ไปแล้วก็ลองไปดมมานะ
ความละเอียดก็จะต่าง
ผงพุทธคุณจะเป็นเกร็ดเล็กคล้ายผงชูรสแต่จะละเอียดกว่าผงชูรส
ส่วนลูกเหม็นจะเป็นเกร็ดแข็งกว่าผงพุทธคุณ

มาฝากคุณเขียนมาสอนด้วยกับผม
ก็ยอมรับว่ากลิ่นแรงจริง

แต่โดยส่วนตัวเราก็อาจจะแยกไม่ออกไงว่ามันผงอะไรกันแน่อะไรอย่างนี้นะ

เราก็เลยไปคุยกับสองสามีภรรยาที่เขาขายลอตเตอรี่อยู่ที่วัดนะคะ
คุณบุญเลิศกับคุณพัทรพรแสงมี
เขาบอกว่าเขาเองบูชานะผงพุทธคุณนะคะอยู่ในกระเป๋า

ก็ช่วยทำให้ลอตเตอรี่ขายดีขึ้นเขาก็บอกว่าไม่เชื่อหรอกว่าเป็นลูกเหม็น
เพราะว่าถ้าไปดูรายละเอียดความละเอียดของผงเนี่ยต่างกัน
แล้วถ้าลองดมดูกลิ่นก็ต่างกันด้วย มันมีมันมีบารมีหลายอย่างนะ
อย่างสมมุติว่าถ้าเราจะไปค้าขายเราก็จะบอกว่าหลวงพ่อปากแดงศักดิ์สิทธิ์ลูก
ลูกช้างจะไปค้าขายแล้วก็พูดอย่างนี้เนี่ยสิทธิพุทธังกิจจังมะมะผู้คนไหลมานะชาลิตีสิทธิธรรมังกิจ
จังมาเข้าของไหลมาและชาลิติเงินทองไหลมาและชา
ถิติอย่างเงี้ย แล้วที่มีข่าวมาว่าเนี่ยเป็นลูกเหม็นบ้างผงชูรสบ้างคุณป้ารู้สึกยังไงบ้างคะ?
ไม่ไม่รู้สึกอะไรอะค่ะ
เพราะว่าลูกเหม็น กับผงชูรสมันก็เป็นคนละส่วนกันกับไอ้ตัวนี้อยู่แล้ว
เราก็เอานิ้วแตะดูได้ ถูกไหมคะมันสังเกตง่าย
พอเราแกะออกมาเนี่ยอันนี้จะมีกลิ่นแล้วถ้าชูรสมันก็จะเป็นกลิ่นชูรส
อันนี้ผงพุทธคุณก็คือกลิ่นแล้วเขาก็จะมีบอกไว้ทุกซองเลยนะเนี่ย
ปกติแล้วตัวนี้ ถ้ามันมันจะไม่ใช่ผงชูรส
ถ้าเป็นส่วนประกอบของลูกเหม็นมันก็อาจจะเป็นไปได้
เพราะว่าผงตัวนี้บางทีเขาจะใช้ผสมกับพระผง
ถ้าเราไว้นานบางทีจะมดมั่งแมงสาบมั่งอะไรพวกนี้มันก็จะมาแทะ
แต่ถ้ามีผงพวกนี้ผสมมันก็อาจจะรักษาเนื้อพระได้
คือเจ้าหน้าที่ทางวัดก็บอกตรงกับที่อาจารย์ออสบอกนะมันเป็นสารประกอบของลูกเหม็น
แต่เขาเอาไปใส่พระเครื่องด้วยให้เกิดระยิบระยับนะครับ
คุณวัชรีก็เลยนำผงพุทธคุณไปให้ชาวบ้านดูนะครับ ลองให้ดมกลิ่นดูด้วยนะครับ
ก็ยืนยันว่ากลิ่นมันคล้ายกับลูกเหม็นนะฮะแล้วก็ไม่เชื่อว่าผงดังกล่าว
จะช่วยให้มีเงินมีทองนะครับ ส่วนการที่วัดนำวัตถุมงคลมาวางขายแบบนี้
ชาวบ้านที่เขาอาจจะไม่ได้ต้องการจะนำไปบูชาเลยนะ
เขาก็มองว่ามันเหมือนพุทธภานิษฐ์ไม่เชื่อว่าการบูชาแบบนี้จะช่วยให้มีเงิน
เพราะไม่รู้ว่าผ่านการทำพิธีมาจริงหรือเปล่าเพราะหากอยากมีเงินก็ต้องทำมาหากิน
เชื่อว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ย ลักษณะมันก็เหมือนกับการหลอกลวงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ สื่อบางคน บางกลุ่ม ที่ก็มีปัญหาทางการเงินอยากจะให้ทางวัดเนี่ยช่วยเหลือ เขาก็หนังเสือมาเพราะว่าตอนนั้นกำลังดังมากวัดนี้กำลังดังเกี่ยวกับเรื่องตะกรุดชายผ้าเหลือง ตะกรุดของ
พ่อดัง เขาก็เลยเอา หนังเสือนี่มาใส่ไปไม่รู้จะที่มาที่ไปยังไงผมไม่รู้เพราะว่าผมก็เป็นส่วนหนึ่งที่รู้
แต่ไม่ค่อยได้เข้าไปวุ่นวายเพราะผมไม่เคยชอบพุทธพาณิชย์
มันไม่ค่อยได้มีพิธีการเรื่องการปลุกเสกหรอกครับตอนนั้น
มันไม่ว่ากระแสเรื่องของพวกนี้
ถ้าคนเนี่ยนะเชื่อกันปุ๊บว่าไอ้ตรงเนี้ย
เข้าไปขลังตรงนี้เข้าไปดีปุ๊บ

แม้จะไม่ผ่านการปลุกเสก
ไม่ต้องไปปลูกเสกหรอกนะไม่ต้องไปปลูกเสก
เอามาจากไหนท่าเตียนหรือจะไปเอามาจากนครสวรรค์

การปฏิบัติหรือว่าการทำของเราดีกว่า แน่นอนกว่า
วัดไหนก็แล้วแต่ถ้าขึ้นต้น ปักธงไว้ว่าคือ
พาณิชย์ทั้งหมด อันนี้เป็นมุมมองของเขานะ
แต่ว่าทางวัดเนี่ยเขาก็มีคนเลื่อมสายศรัทธาแล้วครับ

ก็มีผู้คนที่เดินทางไปทุกวันนะฮะ
พ่อค้าแม่ค้าที่อยู่แถวนั้นบอกวันนี้อาจจะน้อยหน่อย
ถ้าช่วงเสาร์อาทิตย์หรือวันใกล้หวยออก
อันนี้คนจะเยอะแต่ว่า
ผงพุทธคุณของเขาก็จะมีแบบเผยแพร่ตามสังคมออนไลน์
ที่เขาสั่งซื้ออะไรกันพวกนี้ด้วย